เนี่ยพออากาศมันร้อนแบบนี้
มีไหมบ้านไหนที่แบบว่า
หมาแมวมันก็คงร้อนเหมือนกันมั้ง
เอาน้ำแข็งใส่ในน้ำให้มันกินบ้าง
เปิดพัดลมเปิดแอร์ให้มันบ้าง
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า
กลัวว่าหมาแมวที่เลี้ยงไว้เป็นสิบสิบตัวเนี่ยจะร้อนหรือเปล่า

แล้วพอเปิดพัดลมไว้ตัวเองไปต่างจังหวัด
กลับมาดูสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ
หมาแมวตายไปสิบกว่าตัวเนี่ย

บ้านหลังนี้ตายแล้วตายแล้ว

นี่ค่ะอยู่ที่บ้านโนนไม้แดง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ

เพราะว่าทางนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสุรานารี
นายกเทศบรรจบม่วงแม้เนี่ยนะ
ประสานรถดับเพลิงมาเลยสามคัน
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งของโคราช ข้างใน
เนี่ยต้องฉีดน้ำเข้าไปข้างในอะ ครับ
ตอนที่กำลังที่จะพยายามฉีดน้ำดับไฟเนี่ยนะ
ได้ยินเสียงเป็นเสียงหมาเห่าดังมาจากข้างในบ้าน

มันมอมแมมไปหมดแล้วมันก็ตกใจตะเลิศหนีเข้าป่าไปเลยนะ
ฉีดน้ำดับไฟอยู่ประมาณชั่วโมงนึง
ดับไฟได้ก็จริงแต่คุณผู้ชมดูสิ

เนี่ยกรงหมาแมวทั้งนั้นเลย
แล้วหมาแมวที่โดนไฟคลอก
หมาแมวที่สำลักควันตายนี่เพียบเลยนะคะ

ปรากฏว่าเอาแมวก่อนนะแมวที่โดนไฟคลอกตายอยู่ในกรงเนี่ย
เก้าตัวสำลักควันตายอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งอันนี้แมวนะ
เป็นสิบตัวแล้วแล้วก็มีน้องหมาพุดเดิ้ล โอ้ดูสิดูดิ
ใช่ค่ะ เห็นสภาพแบบนี้น้องหมาพุดเดิ้ลก็โดนไฟคลอกตายในบ้านตัวหนึ่ง
แปลว่ารวมทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดตัวนะหมาแมวอะ
ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินต่างในบ้านวอดหมดเลยค่ะ
เห็นบอกว่าบ้านนี้มีอาวุธปืนด้วยก็โดนไฟไหม้เหมือนกันนะ
เพื่อนบ้านเขาเห็นตั้งแต่ไฟลุกไหม้แล้วแหละ
เขารู้เลยว่าบ้านหลังนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเอาไว้เยอะ
ก็ไปช่วยชีวิตแมวมาได้สี่ตัวแมวสี่ตัวนี่ดูสิ
ตายเหมือนกันเพราะว่าโดนขังอยู่ในกรงสองกรงค่ะ
ก็ช่วยออกมาได้แล้วก็ยังมีพวกหมาพุดเดิ้ล
หมาพันธุ์อื่นอีกยี่สิบกว่าตัวเลี้ยงขังกรง
อยู่รอบนอกตัวบ้านอันนี้ก็คือตัวที่รอดมาทั้งหมดนะคะ
ถามเพื่อนบ้านที่ไปช่วยย้ายกรงแมวนะ
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าบ้านนี้เขารักหมาแมวมาก
แล้วน่าจะเปิดพัดลมทิ้งไว้ให้แมวที่อยู่ที่ระเบียงละมั้ง
แล้วก็ไม่รู้ว่าไฟฟ้ามันลัดวงจรหรือเปล่า
เกิดเป็นประกายไฟลุกไหม้แบบนี้
เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบนะคะ
และประเมินความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยไม่น้อยกว่าสองล้านบาทคุณผู้ชม
เห็นไหมเปิดพัดลมไว้แล้วตัวเองไม่อยู่บ้านไปต่างจังหวัด